เอาอย่างนี้ วันเวลา มันผ่านไปแล้ว
อะไรที่ไม่สุขสมหวังก็ปล่อยผ่านไปจริงนะคะ
แต่ว่าเรื่องราวของข่าวสารเฮฮาอารมณ์ดีของตลอดข่าวเนี่ยมีมาฝากกัน
โดยเฉพาะเรื่องของการแก้บนให้มันบันเทิงสนุกสนานนะฮะ
จะมีการแก้บนที่มันสร้างความสุขและรอยยิ้มได้ยังไงบ้าง

ชั่วโมงแห่งการขอพรจบไปการแก้บนในความสมหวังก็ตามมา
ซึ่งในปัจจุบันวิวัฒนาการการแก้บนมีความแปลกมากขึ้นนะครับ
แต่วันนี้ตลอดข่าวจะนำความบันเทิงที่หลายท่านนำไปใช้แก้บนมาให้ชมครับ
ว่าแต่จะมีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ
พาไปดูความบันเทิงแรกที่สมหวังจึงนำหนังกลางแปลงมาฉาย
บารมีขององค์เจ้าแม่กระลอกนะครับดนจิตดนใจ ให้กับหัวของเสียคิวนะครับ นี่แหละครับ
หนังกลางแปลงจอยักษ์ใหญ่ที่นำมาฉายแก้บนที่ศาลเจ้าแม่กระรอก

ก็เพราะหนุ่มเมืองจันทร์คนนี้นั่นแหละครับ
นายบุญฤทธิ์หอมหวนหรือเสียคิวอายุเพียงสามสิบปี
เพราะเขาได้มาขอโชคขอพรให้สมหวังในการลุ้นเลขรายปักที่ศาลแห่งนี้
จนสมหวังถูกรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งกว่าหนึ่งแสนบาท
และยังมีโชครางวัลอื่นอีกรวมแล้วกว่าสามแสนบาท
เมื่อสมหวังแล้วจึงถือเลิกดี
จ้างภาพยนตร์ของทีมงานเปรมวดีภาพยนตร์มาฉาย
ซึ่งตั้งอยู่ใต้ต้นกระรอกอายุราวหนึ่งร้อยปี
ในการแก้บนกับเจ้าแม่กระรอก
เนื่องจากตนเองเป็นผู้ที่มีความเชื่อและความศรัทธาเจ้าแม่กระรอกแห่งนี้อย่างมาก
อีกหนึ่งความบันเทิงเมื่อหนุ่มบ้านโป่งมาแก้บนร้องเพลงโฟล์คซองหน้าท้าเวสุวรรณองค์
มายืนร้องเพลงโฟล์คซองหน้ารูปปั้นทาเวสุวรรณ
วัดลาดบัวขาวจังหวัดราชบุรี
ก็เพราะว่านุ่มคนนี้มาขอพึ่งบารมีความศักดิ์สิทธิ์
ขององค์ท้าเวสุวรรณให้รอดจากการเกณฑ์ทหาร
เพื่ออยู่ดูแลครอบครัวและทำงานที่ต้องการ

หากรอดพ้นจากการเกณฑ์ทหาร
ก็จะถวายหัวหมูเป็ดผลไม้ประทัดสองหมื่นนัด
ภาพยนตร์สี่จอและดนตรีโฟล์กซอง
พอสมหวังดั่งใจก็รีบมาแก้บนทันทีเลยครับ
งานนี้เขายังบอกอีกว่า
ที่แก้บนด้วยการเล่นดนตรีโฟลกซอง

ไม่เคยมีใครแก้บนองค์ท้าเวสุวรรณวัดลาดบัวขาว
ด้วยวิธีนี้มาก่อน
อีกหนึ่งความบันเทิงที่นำไปแก้บน
ก็ต้องเป็นการรำกองยาวแก้บนแบบนี้เลยครับ
โอ้โหเดินรำกันม่วนซื่อเลยนะครับงานนี้
เพราะชาวบ้านมาขอพรตาทองมี

ที่ถ้ำเศรษฐีวัดหนองทองจังหวัดสุโขทัย
ซึ่งก็ต่างประสบความสำเร็จ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานค้าขาย

ก็เลยจัดขบวนกลองยาวชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ด้วยการนำกลองยาวพร้อมนางรำ
มาแก้บนตาทองมียายเงินมา
ในถ้ำเศรษฐีรำวนไปจำนวนเก้ารอบแบบนี้นั่นเอง